อยากให้คุณผู้ชมไปดูจากคลิปก่อนเลยจ้า

ผสม นี่ไงครบ
นี่ไงโค้กขวามือ
เนี่ยคือไหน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

ที่แท้ก็ตั้งกฎถ่ายอยู่ยังไงล่ะคะพระคุณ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

ว่าไปลืมอะไรก็ลืมได้แต่ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ